ผมจะพาไปดูอีกหนึ่งคลิปนะฮะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวที่มีแก๊งเขาเรียกว่าแก๊งแว้นจับกบ
จ้ะ นั่งรถซ้อนกันไปเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างซ้อนกันไปเจ็ดคน อืม
เจ็ดคนนะหมวกกันน็อกไม่ใส่ แต่ตำรวจจับไม่ลง ค่ะ
ทำไมถึงจับไม่ลงไปดูภาพของแก๊งนี้ครับ

แล้วท่าทางเขาแบบนิ่งเลยนะกลัวตำรวจนะนั่งนิ่งเลย
วกกันน็อกก็ไม่ใส่ไฟก็ไม่มี

คุณคะอย่าว่าแต่หมวกกันน็อกเลยเอาเสื้อก่อน
ไม่มีคนขับไม่มีเสื้อด้วย
โอ้ยน้องน้องเออเอ็นดูเหมือนกันบางทีนะ

ขี่รถมาจักรยานยนต์พ่วงข้างกันมา

กันน็อกไม่มีไฟรถก็ไม่มี
ตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนไปจะจับก็กระไรอยู่นะ

ชื่อว่าดาบตำรวจชุติเทพราชวิชา
เป็นผอบหมู่งานจราจรสพเมืองบุรีรำ
แล้วบอกว่าที่มันเกิดขึ้นในคลิปเนี่ยสี่ทุ่มของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทำไปเพราะว่าเป็นความเป็นห่วง

ก็ต้องให้จอดแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไป
เหนือสิ่งอื่นใดฝากผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้ดี
ถ้าปล่อยมาแบบนี้แล้วเขาไปขับรถประสบอุบัติเหตุเนี่ย
แล้วคิดว่าเจ็ดชีวิตที่นั่งกันมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็ยังมีเรื่องของโควิดสิบเก้าด้วย
ครับนะฮะก็ดูแลกันให้ดีแล้วกันนะฮะ
กิจกรรมสันทนาการของเด็กต่างจังหวัดเขา

คือเด็กต่างจังหวัดเขาก็จะเนี่ยออกไปหาปลาหากบหาเขียดกันไปตามภาษานะครับ